ถูกควบคุมตัวได้แล้วทั้งแม่มณีแล้วก็สามี
เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกที่เจ้าหน้าที่เขาเอาไปไว้ในห้องขัง

นักข่าวเนี่ยนะไปรออยู่ที่โรงพัก
แล้วก็รอดูสีหน้าท่าทางจะเป็นยังไงก็รายงานมาค่ะ
บอกว่าแม่มณีไม่ได้มีอาการเครียดผิดกับสามี
สามีเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องขังทั้งคืนเลย
โดยนางสาววันธนีทิพย์ประเวศหรือว่าแม่มณี
และนายเมธีชินภาสามี
ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังของโรงพักเมืองอุดรธานีตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังจนถึงเช้าเนี่ย
เท่าที่นักข่าวของเรารายงานมาก็บอกว่าแม่มณีไม่ได้มีอาการเครียด

รวมถึงก็คุยกับผู้ต้องหาหญิงคนอื่นในห้องขัง
ส่วนสามีมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ยอมนอนเดินไปเดินมาทั้งคืน
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนเช้าวันนี้ตำรวจก็ได้นำตัวทั้งสองคนมาพิมพ์ลายนิ้วมือลงบนเอกสารรับทราบสำนวน
ผู้สื่อข่าวก็ใช้จังหวะช่วงนี้แหละค่ะ
พยายามถามแม่มณีหลายประเด็นเลยนะ

บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้โกงไม่ได้หนี
แล้วก็ยืนยันว่าจะสู้คดีปฏิเสธทุกข้อหา
บอกด้วยนะบอกว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษใครเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ฝากไปถึงแม่ขายด้วยบอกว่าไม่อยากให้แม่ขายโยนขี้
ถ้าเกิดคุณไปรับเงินมาจากลูกข่ายคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่จะโยนขี้อย่างเดียวเพราะว่าในสลิปเนี่ย
ลูกขายโอนเงินให้แม่ขายไม่ได้โอนเงินให้กับแม่มณี
นี่เธอบอกแบบนี้นะคะส่วนเรื่องเงินเธอก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ย
อยู่ในสำนวนแล้วไม่ได้มีอะไรจะฝากถึงใคร
รวมถึงมะนาวหนึ่งในทีมแชร์ออมเงินของแม่มณีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าขอคุยกับคนที่จำเป็นเท่านั้นอันนี้ที่แม่มณีบอก
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่ให้ที่พักพิง
ระหว่างที่แม่มณีหลบหนีที่สัตหีบจะโดนดำเนินคดีด้วยไหม
ทีนี้ค่ะแม่มณีก็ตอบกลับด้วยอารมณ์โมโหเลย
บอกว่าทำไมต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าเป็นญาติกัน
เพราะว่าห้องตรงนั้นเป็นห้องของป้าที่รู้จักถูกไหมคะ
ก็เปิดเป็นร้านเสริมสวย ซึ่งพอหลังจากนั้นแม่มณีอารมณ์ขึ้นแล้วไง ค่ะ
ก็มีการไล่ให้ผู้สื่อข่าวกลับไปจะไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น
แล้วมีการขู่ด้วยนะว่าจะฟ้องผู้สื่อข่าว
แต่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมนักข่าวก็มีถามนะ
ถามว่าเรื่องแม่มณีไปมีอะไรกับนักแสดงหนุ่มผู้ชายบนรถ
ที่เป็นข่าวกันอยู่แล้วก็กำลังกำลังอยากรู้ว่าเป็นใครยังไง
ใช่คือแม่มณีบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคนเราไม่ไปอะไรบนรถหรอก
ถ้าเกิดจะมีอะไรจริงไปที่โรงแรมดีกว่า
เธอก็ตอบสั้นแบบนี้ซึ่งอันนี้คือส่วนของการดำเนินคดี

แต่ว่าเรื่องของการอายัดอาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหา
ที่มีชื่อของแม่มณีเป็นผู้ครอบครอง
แล้วก็อาคารพาณิชย์สองชั้นหนึ่งคูหา
ที่มีชื่อคุณแม่ของแม่มณีเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
แล้วก็รถยนต์อีกสามคันรวมมูลค่าทรัพย์สิน
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนบาท
เจ้าหน้าที่สั่งอายัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไงรายละเอียดอื่นเพิ่มเติม
อยากให้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐนิวโชว์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ